ก่อสร้างท่ามเรือน้ำลึกปากบราที่สตูนก็มีกลุ่มชาวบ้านเขาคัดค้าน
แล้วก็บุกไปยึดสถานที่ที่จัดเวทีรับฟังความคิดเห็น
ไม่ให้ไปจัดเพราะบอกว่าการที่ไปจัดวันนี้เหมือนว่าเป็นการให้ข้อมูลด้านเดียวกับชาวบ้านครับ
กลุ่มคัดค้านท่ามเรือน้ำลึกปากบาราจังหวัดสตูน
ที่อำเภอละงูกลางดึกที่ผ่านมา
ซึ่งสถานที่ตรงนี้นี่แหละจะใช้ในการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้าน
ของประชาชนและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ
ส่วนการกำหนดในการขอบเขตแล้วก็แนวทางการประเมินผลกระทบและสิ่งแวดล้อมและสุขภาพด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้กลุ่มคัดค้านได้จัดมหากรรมรักเพตราตะรุเตาบริเวณลาน สิบแปด ล้านจุดชมวิว
ชายหาดบ้านปากบารานะครับที่อำเภอละงู
รวมเนี่ยกว่าหกร้อยคนนะฮะก็มีการเคลื่อนขบวนกันไปที่โรงเรียนบ้านปากบางครับ
โดยยังไม่มีการทำลายทรัพย์สินของทางราชการแล้วก็ปราศัย
ถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลของสิ่งแวดล้อม
และสาเหตุที่ชาวบ้านต้องคัดค้านการก่อสร้างท่ามเรือน้ำลึกปากบารา
จากนั้นเนี่ยก็มีการปักหลักไปที่บริเวณดังกล่าวจนถึงเช้าเลยนะครับ
เพื่อไม่ให้มีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นได้
ที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาและก็จัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่พร้อมกำลังตำรวจทหาร
แต่กลุ่มคัดค้านก็ปิดกั้นเส้นทางเข้าออกโรงเรียนเพื่อไม่ให้เปิดเวทีดังกล่าวได้นะครับ
นายสมบูรณ์คำแหงแก่นำกลุ่มเครือข่ายติดตามแผนพัฒนาจังหวัดสตูล
ก็เป็นหนึ่งในแก่นำคัดค้านในครั้งนี้บอกว่า
บริษัทเอกชนที่ดำเนินการศึกษาเนี่ยไม่เป็นกลางครับแล้วก็ให้ข้อมูลด้านเดียวกับชาวบ้าน
ไม่ต้องการให้มีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ขึ้นมานะครับ